นักข่าวของเราก็ยังปฏิบัติภารกิจเหมือนเดิม
คุณทัศนัยโค้ดทองนักข่าวไทยรัฐทีวี

จังหวะที่เจอแล้วทั้งสิบสามชีวิตเนี่ย
โอ้โหทำให้คนร้องไห้ด้วยความดีใจกันทั้งประเทศ

คุณทัศนัยยังอยู่ในพื้นที่นะ
เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่าล่าสุดนะตอนนี้ที่ถ้ำหลวงเป็นยังไงนะคะ
ติดตามการรายงานสดจากคุณทัศนัยโค้ดทองค่ะ
ภาคภูมิคุณผู้ชมครับถึงแม้ตอนนี้ใกล้จะสามทุ่มแล้วแต่ว่าผมเอง
รวมทั้งทีมข่าวของเราแล้วก็สื่อ
สำนักในประเทศต่างประเทศยังคง
เกาะติดการทำข่าวอยู่ที่นี่
นะครับเพราะว่าหลายคนนั้นต้อง
ที่จะเก็บภาพการนำน้องทั้ง
สิบสามคนออกมาจากที่ถ้ำหลวงแห่ง
นี้บางคนเอาเก้าอี้มาตั้งรอเอากล้องมาตั้งรอแบบนี้รอเก็บภาพ
รอทำข่าวไม่ยอมไปไหนครับตัวผมเอง
อยู่กับคุณผู้ชมตั้งแต่เมื่อวานนี้ตั้งแต่
เช้าของเมื่อวานจนถึงตอนนี้ผมเองยัง
คงรายงานอยู่ในพื้นที่เรายัง

ภาพแล้วก็รายงานกลับไปให้คุณผู้ชมได้ทราบอย่างเร็ว
ที่สุดนะครับและต้องย้ำคุณผู้ชมแบบนี้ว่าจนถึงตอน
นี้เรายังไม่สามารถนำน้อง
สิบสามคนออกมาจากถ้ำได้
แต่ว่าข่าวดีก็คืออีกไม่นานนี้แล้วครับ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของการแถลงข่าวเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมากันก่อนนะครับ
จากทางด้านของรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนายภาสกรบุญยลักษณ์นะฮะบอกว่าตอนนี้เด็ก
เด็กก็ไม่ได้มีการรับประทานอาหารนานนานนับสิบวันครับแพทย์จึงได้ให้รับ
ประทาน Power Gel ซึ่งเป็นอาหารที่ให้พลังงานสูงนะครับแล้วก็ต้องอนุบาลให้เด็กนั้นมีความแข็งแรงกันก่อนนะครับต้องดูแล
ตามขั้นตอนตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดถ้าเกิดว่าเด็กคนไหนร่างกายแข็งแรงก็อาจจะมี
ตอนนี้เนี่ยก็มีหน่วยซิลแล้วก็มีแพทย์ที่ดำน้ำเข้าไปดูแลกันอยู่นะครับ
ตอนนี้ต้องมีการทำตามแผนงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
โดยที่เนินนมสาวที่เด็กนั้นเขาพักคอยอยู่นั้นมีหน่วยซิลดูแลอยู่ทั้งหมดเจ็ดคน
มีแพทย์หนึ่งคนแล้วก็พยาบาลเวชศาสตร์หนึ่งคน
แล้วก็มีอาหารพาวเวอร์เจลให้อาหารอ่อนย่อยง่ายให้เกลือแร่
แล้วก็มีคาร์บอนซับสารพิษด้วยไม่ต้องกังวลเลยว่าตอนนี้จะเป็นอย่างไร
เพราะว่าทุกคนนั้นปลอดภัยแล้วก็มีการดูแลอย่างดีที่สุดด้วยนะครับ
แล้วก็จะรีบนำเด็กออกมาให้ได้อย่างปลอดภัยนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่เราตั้งใจรอกันอยู่ในค่ำคืนนี้เพราะว่าเราได้ทราบข่าวมาบอกว่า
ลากไปที่เนินนมสาวให้เสร็จในค่ำคืนนี้
เพื่อให้เด็กนั้นมีโอกาสได้คุยกับพ่อแม่เป็นครั้งแรกในรอบสิบวันหลังจากหายตัวไปนะครับ
ส่วนเรื่องของน้ำไม่กังวลเพราะว่าตอนนี้น้ำนั้นก็สามารถพร่องได้เยอะแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ
นายสุพนัทธิติการเจ้าหน้าที่ร่วมกระตันยูได้เดินทางพบกับสื่อมวลชนแล้วก็ทีมข่าวไทยรัฐทีวีให้ร่วมกันประสานงานต้องการจะขอหน้ากากนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ปัญหาก็พบว่าขนาดที่มีนั้นใหญ่เกินไปเด็กนั้นใส่ไม่ได้นะครับ
ซึ่งได้รับการแชร์แล้วก็ตอบรับค่อนข้างดีจนล่าสุดนั้นมีบุคคลติดต่อเข้ามาแล้วว่าจะจัดหามาให้แล้วก็ตอนนี้ได้ครบตามจำนวนแล้ว
จะส่งขึ้นมาจากจังหวัดภูเก็ตแล้วก็จะมาถึงที่เชียงรายวันพรุ่งนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ
แล้วก็หน้ากากที่ว่านี้ต้องบอกว่าสามารถใช้ได้แล้วก็สามารถที่จะสวมสายออกซิเจนเข้าไปนะครับซึ่งคนที่ดำน้ำไม่เป็นว่ายน้ำไม่เป็นก็สามารถที่จะใช้ได้แล้วก็เอาไปให้กับน้องๆดำน้ำออกมาได้อย่างปลอดภัยนั่นเองนะครับ
คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งบุคคลที่อยากให้คุณผู้ชมไปดูก็คือเรื่องของจิตอาสาครับวันนี้ผมได้มีโอกาสไปช่วยพี่คนหนึ่งล้างห้องน้ำก็คือคุณสหรัฐวิรปิงครับเป็นอาสากาชาดจังหวัดเชียงรายมาคนเดียวเลยนะครับไปล้างห้องน้ำอยู่คนเดียวบอกว่าต้องการจะล้างห้องน้ำต้องการจะช่วยให้ภาพลักษณ์ของเมืองไทยให้ภาพลักษณ์ของเชียงรายมันดีกว่านี้ครับแล้วเขาเนี่ยตั้งใจเอามะกรูดมาผ่ามา
ที่โรงทานผมก็มาทำความสะอาดตรงนี้
แล้ววันนี้ผมมีโอกาสได้ไปคุยกันกับผู้สื่อข่าวต่างประเทศคือนายเรนนะครับ
เป็นหนึ่งในสื่อต่างชาติที่มาก่อติดภารกิจนี้
วันนี้มีการพูดคุยกันและคุณเรนบอกกับผมว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กทั้งสิบสามคนในประเทศไทยครั้งนี้เนี่ย
กลายเป็นข่าวที่คนทั้งโลกสนใจรวมทั้งคนมาเลเซียสนใจเป็นอันดับที่หนึ่ง
เป็นข่าวฮอตของมาเลเซียไปแล้วนะครับ
ต้นสังกัดเนี่ยต้องรีบส่งตัวเขาเดินทางมาทำข่าวที่นี่
ความรู้สึกส่วนตัวรู้สึกประหลาดใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เพราะว่าคนทั่วโลกนั้นให้ความสนใจเป็นอย่างมาก
มีบุคลากรจากหลายประเทศเดินทางมาให้ความช่วยเหลือ
และถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องมหาศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับน้องทุกคน
เพราะว่าหายตัวไปสิบวันทุกคนนั้นยังคงแข็งแรงดีอยู่ภายในถ้ำ
ตะโกนร้องด้วยความดีใจเป็นภาพที่ประทับใจ
และตัวเองนั้นรู้สึกสุดยอดมากกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
และถึงแม้ไม่ว่าน้องนั้นจะออกมาเมื่อไหร่
ตนเองก็ยังคงปักหลักพร้อมกับสื่อมวลชนของไทยที่นี่
และบอกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นเป็นอย่างมากครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยหลายภาคส่วนรวมทั้งตำรวจกู้ภัยเอง
ยังคงปากหลักทำงานอยู่ถึงแม้จะมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกองกำลังกันอยู่
คนนั้นออกมาจากปากถ้ำอย่างเร็วที่สุดนะครับ
และประมาณสักสี่ทุ่มครึ่งคุณผู้ชมกลับมาติดตามการบรรยายงานสดจากผมอีกครั้งหนึ่ง
พาไปพูดคุยกับผู้ปกครองของหนึ่งในน้องที่ติดอยู่ในถ้ำแห่งนี้
ว่าเขาจะรู้สึกอย่างไรกับการที่จะได้มีการโทรศัพท์คุยกันกับลูก
ครั้งแรกในรอบสิบวันที่ผ่านมาครับ
รายงานสดจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงบรายครับ

ทีนี้คืนนี้ลุ้นล่ะเรื่องของสายโทรศัพท์
ที่จะต่อเข้าไปในถ้ำให้ทุกคนได้คุยกับพ่อแม่กับผู้ปกครองที่รออยู่
คงเป็นการคุยโทรศัพท์กับลูกที่มีความสุขที่สุดในชีวิต

ปกติโทรคุยนี่โอ้โทรคุยทุกวันเรื่องธรรมดา

ท่านผู้ว่าบอกว่าเนี่ยภายในคืนนี้จะเอาให้ได้